คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่มีเจ้าของร้านเสริมสวยอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ถูกทำร้ายฆ่าปาดคอแล้วทรัพย์สินก็หายไป
สุดท้ายเป็นลูกค้าที่บอกว่าก็ทำผมไม่ถูกใจก็เลยก่อเหตุขึ้นมา
ล่าสุดลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
ตอนแรกไม่อยากให้ประหารชีวิตแต่ว่าคนร้ายไม่สำนึกผิด
ตอนนี้อยากให้ประหารชีวิตแล้วครับ
ตอนแรกนี้เขาบอกว่าอยากให้ขังคุกตลอดชีวิต
ไม่ได้ออกมาเจออิสรภาพจะได้ทุกข์ทรมานจนตายเลย
บอกว่าแม่เขาเป็นคนดีแม่เขาคงไม่อยากให้ประหารชีวิตใครอีก

คือลูกของผู้ตายบอกว่าทำไมคนที่เขาทำเขาไม่สลดอะไรเลยอะ
ท่าทางเขาไม่สำนึกผิดอะไรเลยอะผมเปลี่ยนใจแล้วประหารชีวิตเถอะนะฮะ
ญาติกับครอบครัวกันทองมีการจัดพิธีรดน้ำศพบำเพ็ญกุศลศพนางบัญญัติกันทองอายุเจ็ดสิบสี่ปี
คุณบัญญัติคุณป้าบัญญัติเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแถววัดศรี
งานงานศพจัดขึ้นที่วัดศรีวิสุทธารามอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนโลกเมื่อวานตอนบ่าย
หลังจากผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกนางอารยาโสอ้นอายุยี่สิบหกปี
เป็นคนร้ายใช้มีดปาดคอในห้องน้ำจนเสียชีวิตในวันที่สามกันยายน
ล่าสุดก็ตามจับกลุ่มตัวได้เขาก็บอกว่าผู้ตายทำผมไม่ถูกใจ
ก็เลยเอามีดมาปาดคอจนตายอะไรแบบนี้แต่ว่าครอบครัวไม่ปักใจเชื่อ

ทางด้านของนายสรายุทธ์อายุห้าสิบเอ็ดปี ลูกชายของผู้ตายก็ยอมรับสำนึกผิดเลยดีกว่า
การสูญเสียครั้งนี้มันคือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
รู้สึกเหมือนขาดเสาหลักของครอบครัว
เมื่อรู้นะว่าตำรวจตามจับคนร้ายได้ตอนแรกเนี่ยคิดเลยว่าอยากจะให้ติดคุกตลอดชีวิต
ให้เขาชดใช้กรรมให้เขาทรมานตลอดชีวิต
แต่พอได้เห็นพฤติกรรมคนร้ายแล้วเขาไม่แสดงออกถึงการสำนึกผิดเลย
ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วอยากจะให้ประหารชีวิตมากกว่า
ตอนแรกที่บอกว่าเออก็ติดคุกไปแล้วกันอะไรแบบนี้

แล้วการให้การก็วกวนไปวนมาบางทีก็ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ครับ
และพฤติกรรมตอนไปทำแผนเห็นบอกว่ามีการ สาดกลับมากับทางผู้
ไปดูด้วย ด่ากลับมาอะไรอย่างนี้ฮะ
มันก็เลยเป็นพฤติกรรมที่ ที่ไม่น่าจะยกโทษให้ เลยอะไร
คุณสรายุทธ์ยังบอกด้วยนะครับว่าจะตั้งศพในการสวดพระอภิษฐรรมเนี่ยเป็นเวลาสามวัน
แล้วก็จะเอาศพคุณแม่ใส่โรงเย็นไว้ก่อน
เพราะว่าพี่ชายคนโตอยู่ต่างประเทศ
ต้องรอให้เดินทางกลับมาจากอังกฤษก่อน
แล้วคือพอกลับมามันก็ต้องมีการกักตัวใช่ไหม
วันตามขั้นตอนในเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย

แต่ตอนนี้ทำไมตำรวจยังหาไม่เจอ
ส่วนตัวก็ไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาในเรื่องนี้
ก็ไม่รู้ว่าที่เขาบอกว่าเขาฆ่า
เพราะว่าคุณแม่เขาทำผมไม่ถูกใจแต่มันจริงหรือเปล่า

ก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมและกันในส่วนของการลงโทษนะครับ